ง้อผู้หญิงด้วยความรุนแรงฮะ โอ้โหพอง้อไม่
ร็จแล้วเป็นยังไงอะดูสิเอามีดเอามีดมาแทงฝ่ายที่เป็นอดีตเมียเนี่ยอาการยังสาหัสอยู่เลยนะคะน้องเมียเข้ามาช่วยน้องเมียเองก็โดนไปด้วยเหมือนกันค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจภูธรหนองหงเนี่ยก็ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่มีคนทำร้ายร่างกายเอามีดมาแทงจนได้รับบาดเจ็บ
เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นรอยหยดเลือดไหม
อันนี้อยู่ที่บ้านตำบลหนองชัยศรีอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะแล้วพอไปถึงเนี่ยเจอคนเจ็บ
คือนางสาวกาญจนาจันทนสารหรือว่าครูการ
คนนี้แหละค่ะคือครูการอายุ สามสิบแปด ปี เป็นคุณครูอยู่ในโรงเรียนในอำเภอหนองหงส์เนี่ยแหละ
โดนมีดแทงใต้ราวนมแล้วก็ตามร่างกายอีกทั้งหมดสี่แผล
เจอน้องของครูการค่ะ ก็คือคุณจอย คุณจอยเนี่ยคือนายจันดาจันทนสารอายุ สามสิบหก ปี
นี่นะคะนี่คือน้องของครูการคือคุณจอยโดนของมีคมแทงตรงหน้าท้องแผลหนึ่ง
แปลว่าทั้งพี่ทั้งน้องก็เจ็บนะญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหง
อาการทั้งสองคนเนี่ยสาหัสค่ะทีนี้พอส่งตัวไปโรงพยาบาลหนองหงแล้วก็ต้องส่งตัว
ต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ทีนี้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตสามีของครูการ
ชื่อว่านายภูวิทย์ชวนรำหรือว่าในถังอายุสี่สิบสองปีเขาแทงเสร็จปั๊บวิ่งหนีค่ะ
ไปที่นาข้าวหลังบ้านแล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบป่าทะลุไปป่าอ้อยได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามอะค่ะตามไปจนเจอกระบะวีโก้ขาวของในถังเนี่ย
สักสองโลได้กระบะคันนี้ ตำรวจชุดสืบสพหนองหงนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องระดมกำลังกันค้นหาในถังอยู่ไหนในถังอยู่ไหน
แต่คุณอันนี้คือมุมสูงแล้วนะเอาฮอขึ้นบินเลยนะคะ

คุณมองเห็นไหมล่ะอยู่ไหนล่ะในถัง
มันค้นหาลำบากมากจริงค่ะ
เพราะว่าเป็นไร่อ้อยเนื้อที่สามร้อยกว่าไร่
นี่ขนาดเอาฮอมานะชุดสืบภาค๓

มีสุนัขตำรวจตชด ยี่สิบเอ็ดสุรินทร์มาด้วยนะคะ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านของครูการ
เพื่อนบ้านเขาเล่าบอกว่าตอนเช้าได้ยินนะ
เหมือนกับเสียงแบบเด็กหยอกกันยังไม่ได้สนใจอะไร
ก็คิดว่าคนที่มาก่อเหตุในถัง
เขาคงสวมไอ้โม่งมาปิดบังใบหน้าใส่เสื้อสีดำ

แต่ทีนี้ใช้มีดแทงใช่ไหมอาวุธมีดนั้นเขาไม่ได้เอาไปด้วย
ก็ทิ้งเอาไว้อยู่ตรงนี้ค่ะฟังเพื่อนบ้านค่ะ
มันหนีไปอะมันหนีไปอยู่บ้าน ครับทะเลาะกันก่อนว่าจะไปทะเลาะกันกับเมียกับแม่ยาย ทะเลาะกัน
มันเป็นคนที่อันนี้เมียมัน อืม มันระแวงเมียมัน

นี่ฮะคนที่เป็นเพื่อนบ้านนะ

ดันได้ยินเป็นเสียงนึกว่าหยอกล้อกัน
หยอกกันแบบนี้เลยไม่ได้เอกใจอะไร
คุณผู้ชมแล้วหลังจากที่ในถังหนี
แล้วก็เมื่อกี้มีฮอบินกดดันเลยนะล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจจับตัวในถังได้แล้วนะ
แล้วก็เอาตัวในถังมาที่สพนหงษ์
ถังนี่นี่คนนี้เลยคนนี้เลยเดินกระเพลกกระเพลกมาแบบนี้
แล้วก็ถามแหละยังไงก็ต้องเอาตัวสอบ
เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ถังเสพยาบ้าไปสามเม็ด
สาเหตุที่แทงอดีตเมียเพราะอะไร
แค้นแค้นเรื่องเงินเงินทองนี่แหละ
ก็คิดดูสิคุณตำรวจผมขายที่ดินได้สิบไร่
ได้ตังค์มานะสามล้านกับสี่ล้านผมเอาให้เมียหมดเลยนะ
แล้วผมเอากระบะเข้าไฟแนนซ์ได้ตังค์มาแสนนึง
ผมขายที่ดินที่บ้านที่ลำปลายมาตรได้ตังค์มาเจ็ดแสน
ส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ทกศแล้วที่เหลือเนี่ยเมียผมเก็บหมดเลย
ผมไม่รู้หรอกว่าเมียผมน่ะเอาตังค์ไปไหน
ลูกมาขอตังค์เมียมันก็ไม่ให้
ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นไงยังมีไล่ผมออกจากบ้าน
ทั้งที่บ้านหลังที่ผมอยู่เนี่ยเงินของผมเองผมสร้างมา
ผมก็เลยถามเขาไงว่าเอ้าแล้วจะให้พ่อผมอะพ่อผมก็แก่แล้วเจ็ดสิบสามแล้ว
พ่อผมก็พิการจะให้พ่อผมไปอยู่ที่ไหน
เมียผมตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมก็แล้วแต่
ผมโกรธมากเลยขึ้นมากเลยตอนนั้นน่ะ
พ่อผมทั้งคนมาตอบว่าแล้วแต่
ของก็เลยขึ้นเลยก่อเหตุแทงเมียค่ะ
ก็ไล่ผมหนีนี่ดิเอาบ้านไม่ได้เงินผมเฮ็ดผมสั่ง
คือแค้น ครับ แล้วผมถามว่าใส่พ่อผมยุ่งเลย
คำตอบมันบอกว่าก็แล้วแต่

คือพ่อพี่ก็ไม่มีที่อยู่อะ ครับ พ่อ

มามาขาดตรงที่ ครับ
จะให้พ่ออยู่ไหนก็แล้วแต่นี่แหละ
ทีนี้ตัวในการกับทางตัวในถังกับครูการเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกันฉันผัวเมียเนี่ยมีลูกด้วยกันสามคนนะ
คนโตผู้หญิงอายุสิบสามคนที่สองเป็นผู้ชายอายุสิบสอง
แล้วคนเล็กเนี่ยคนเล็กนี่คือแบบโอ้ยังเล็กอยู่เลยอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามว่าอยากบอกอะไรกับครูการไหม
ถามในถังเนี่ยในถังบอกว่าไม่มีอะไรจะพูด
แล้วถามว่าอยากจะพูดอะไรไหม
เขาบอกว่าก็ผมอยากขอโทษลูกผมทั้งสามคนที่ผมลงมือเกาะเหตุแบบนี้ไป
ตำรวจก็จะมีการสอบ ปากคำ ในถังอย่างละเอียดอีกครั้ง หนึ่งนะคะ กี่ ปีเนี่ย ที่ทำงาน มา
แล้วก็จะส่งตัวดำเนินคดีต่อไปรวมถึงอาการของครูการ
แล้วก็น้องของครูการก็คือน้องจอยก็ขอให้อาการดีขึ้นทั้งคู่ด้วยนะคะครับ